มีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะไลน์มาผ่านทางหน้าจอบอกว่า
เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเสียงเพลงสรรเสริมพระบารมีดังกล้องไปทั่วท้องสนามหลวง
แล้วก็บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
เป็นการรวมกายแล้วก็รวมใจกันของประสบกรณิกรชาวไทยที่ตั้งใจอยากที่จะไปร้องเพลงให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า
ฝนจะตกแดดจะออกก็ไม่มีใครขวางกั้นความตั้งใจนี้ของชาวไทยทุกคนได้
เช้านี้พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ

ตามอย่างสองทัยมีทุกภาพหายลิข